ทุกอย่างซึ่งไม่คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ เป็นเรื่องระหว่างชาวบ้านกับตำรวจ
เอาอีกละเปิดหัวมาแบบนี้
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชาวบ้านเลยนะเขาเสนอเกี่ยวกับวิธีการ
ว่าถ้าสมมุติเกิดว่าจะล็อกล้อเปลี่ยนเป็นเขียนใบสั่งแทนได้ไหม

แต่ทีนี้ค่ะเรื่องนี้มันร้องเรียนไปถึงศูนย์ดำรงธรรม
แล้วตอนที่มาคุยกันที่สภเนี่ยปรากฏว่าชาวบ้านเขาเห็นแล้วว่าตำรวจเริ่มขึ้น
ชาวบ้านเขาก็หยิบมือถือมาจะอัดคลิปไว้เป็นหลักฐาน
แล้วคุณผู้ชมห้ามกระพริบตานะดูสิ่งที่ตำรวจทำค่ะ
ผมมาร้องเรียนวันนี้นะครับแต่ว่ากลับโดนคนนี้ครับ
เข้ามาท้าทายผมนะครับมาว่าผมร้องเรียนมากเกินไป

จังหวะนี้เหมือนจะกระชากจะปัดจะตบเนี่ยค่ะ
ถ้าเกิดเอาตอนท้ายเลยเนี่ยมันจบแหละ แต่จะจบสวยหรือไม่สวยคุณผู้ชม ค่อยๆตาม น้ำแข็ง ไปค่ะอืม ผมร้องเรียนปกติของการจราจรปกติ กับ โดรน

เขาไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ของการจอดรถ แล้วกระชากมือถือผม เมื่อกี้นะ

คุณนิพิษพลเฉลิมพรอายุ๓๒ปี
เขาบอกว่าจริงแล้วกว่าจะมาเป็นคลิปนี้
ผมน่ะจอดรถอยู่ข้างโรงพยาบาลพุทธโสธร
แล้วตำรวจเขากำลังไล่ล็อกล้อรถที่จอดอยู่ตรงนั้น

คุณตำรวจครับไอ้จุดตรงนี้เนี่ยให้คุณผู้ชมดู
ข้างโรงพยาบาลพุทธโสธรเนี่ย
จริงคุณตำรวจเปลี่ยนวิธีจากล็อกล้อเป็นเขียนใบสั่งดีไหมครับ
เพราะว่าบางคนต้องรีบไปทำธุระต่อเวลาที่ล็อกล้อบางทีมันเสียเวลามากครับ
แต่ถ้าเกิดออกใบสั่งอย่างน้อยเขาก็ได้ไปทำธุระก่อน
แล้วก็ไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักมันน่าจะดีกว่านะ
ตำรวจบอกว่าคือรถทุกคันที่มาจอดตรงนี้มันมีป้ายเห็นอยู่แบบชัดเจนใช่ไหม
รถคันไหนมาจอดต้องโดนล็อกล้อทุกคันที่ผิดกฎจราจร
พอร้องไปศูนย์ดำรงธรรมปั๊บต้องนัดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา
ก็เมื่อวานนี้แหละที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม

พอเมื่อวานไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วมันก็เลยกลายเป็นคลิปที่เกิดขึ้น
ตอนที่ให้ข้อมูลเขาก็เถียงกัน
เถียงกันกับตำรวจเพราะว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ทีนี้ตัวคนถ่ายคลิปเขาก็เลยหยิบมือถือมา

รองผู้กำกับตะโกนขึ้นมาจะร้องอะไรกันนักหนา
พอมามีกรณีแบบนี้ปั๊บอ้าวกดถ่ายค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะ

เป็นจังหวะที่รองผู้กำกับจราจรบอกว่าไม่ต้องมาแอบถ่าย
แล้วมันก็เป็นคลิปแบบที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ

เขาเห็นว่าผมจะถ่ายรูปเขา
เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถ่ายรูปให้มาถ่ายตรงไม่ต้องมาแอบถ่าย
เขาก็เลยลุกขึ้นจากโต๊ะขึ้นมาเดินเข้ามาหาผม
แล้วก็วินาทีนั้นผมก็ด้วยความตกใจว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า
ผมก็เปลี่ยนโหมดกล้องจากถ่ายรูปเป็นโหมดวิดีโอ
ก็เลยบันทึกภาพทันช่วงที่เขาจับกล้องพอดีครับผม

ผมก็เข้าใจว่า หน่วยงานต้องดำเนินการวินัยตามกฎหมายต่อไป
แต่วันนี้ก็มาเหมือนปรับความเข้าใจกันว่า
มันอาจจะเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดซึ่งกันและกัน
ซึ่งโดยส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรติดค้างกับเขามาก่อนเลยครับ
ได้ยินประโยคที่ว่าแต่วันนี้มาปรับความเข้าใจกันไหม
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงแก้ไขเรื่องวันที่หน่อย
เดี๋ยวจะงงเดี๋ยวจะสับสนว่ามันเกิดเหตุแล้วก็เคลียร์กันเลยเหรอ
จริงเหตุการณ์มันเกิดเมื่อวันซืนนะไม่ใช่เมื่อวาน
เหตุการณ์ที่ปัดมือถือ วันพุธ เกิดวันพุธเกิดวัน พุธ อ่า
แล้วเมื่อวานนี้วันพฤหัสก็มีการนัดมามาคุยมาเคลียร์ใจกัน
เพราะว่าท่านผู้กำกับเนี่ยนะคะที่สพเมืองฉะเชิงเซาพันตำรวจเอกพิทูลพัฒนาชัยเนี่ย

หนึ่ง ผู้ใต้บังคับบัญชา สอง ฝ่ายที่ร้องเรียน

แล้วทางด้านผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือรองผู้กำกับพันตำรวจโทธนากรเนี่ยนะ

แล้วภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือตอนคุยเคลียร์กันอยู่
แล้วทางฝั่งรองผู้กำกับเนี่ยก็บอกว่า
โอเคผมยอมรับผมอาจจะสื่อสารผิดพลาด
แล้วมันก็เป็นความเครียดด้วยที่ผมทำพฤติกรรมแบบนั้นไป

ฝั่งคุณนิพิษพลเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
แต่ทีนี้เรื่องของการจอดรถด้านข้างโรงพยาบาล
แล้วแบบมีการล็อกล้อเนี่ยคุณผู้ชม
ตัวคุณนิพิษพลเขาบอกว่ายังไงผมก็จะเดินหน้า
จะเสนอแนะจะร้องเรื่องนี้ต่อไปอย่างน้อย
ถ้ามันเกิดการแก้ไขจริงประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนมาก

อะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมอะจะออกใบสั่งแทนการล็อกล้อช่วงนี้ไปก่อนนะ ว่า
แล้วหลังจากที่มีการหารือกันเป็นรูปธรรมผลสรุปว่ายังไง

ว่าเออเห็นด้วยกับเขาไหมว่าไม่ต้องไปล็อกล้อหรอก
บางคนต้องรีบไปต่อไอ้ค่าปรับยังไงก็จะจ่ายอยู่แล้ว
อยากฟังในมุมของเหตุผลคุณผู้ชมประชาชนอย่างเรา
เราเนี่ยถ้าเกิดเจอเคสแบบนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะ ครับ อืม